เที่ยวในประเทศกันไปแล้วบางคนหยุดยาวไปเที่ยวต่างประเทศ

พูดถึงประเทศที่ยอดนิยมไม่พ้นญี่ปุ่นหรอก

ญี่ปุ่นนี่ยอดนิยมมากและยิ่งช่วงนี้เป็นเทศกาลชมดอกซากุระด้วยนะคะ
ตอนนี้ทั้งคนไทยก็ดีคนจีนก็ดีแห่กันไปเที่ยวชมดอกชิบะซากุระ
เพราะว่าเขามีหลากหลายสีแล้วก็ตอนนี้เริ่มบานแล้ว
สวยงามขนาดไหนติดตามคุณสรัญญาคงอยู่ไปดูกันเลยค่ะ
ทั้งชมพูเข้มขาว ชมพูดอกกุหลาบและม่วงตัดกันอย่างลงตัวค่ะ
แต่งแต้มให้พื้นที่มากกว่า สิบ ไร่เต็มไปด้วยความสดใสและสวยงาม
ชิบาซากุระเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาเหนือ
มีหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไป
ดอกจะไม่ใหญ่มากขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร
มีรูปร่างคล้ายดอกสกุระแต่บานอยู่บนพื้นดินคล้ายต้นย่า
จึงนิยมปลูกเป็นสวนดอกไม้หรือพืชคลุมดิน ในหนึ่งปีดอกชิบะซากุระมากกว่า แปดแสน ดอก จะแย้มดอกเบ่งบานให้ยลโฉมความสวยงามแบบนี้แค่เพียงหนึ่งครั้ง และ
อยู่ได้เพียงสองสัปดาห์เท่านั้นแล้วก็เหี่ยวเฉาไป
ปีนี้นักท่องเที่ยวยังมีโอกาสได้ไปชมความสวยงามจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ซึ่งจะเป็นช่วงที่ดอกชิบะซากุระบานเต็มที่และก็สวยงามมากที่สุดเลยค่ะ
ถามจากบริษัททัวร์ก็ได้นะคะ หรือว่าเช็คจากทางเว็บไซต์นะคะ
มันจะมีระยะเวลาของการบานของเขานะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนไหน ในช่วงเมษา
ตั้งแต่ช่วงไหนอย่างตอนนี้ก็บานอยู่ประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่ถ้าบานทั้งหมดเลยเนี่ยจะค่อนข้างสวยมากเลยค่ะช่วงพฤษภาคมค่ะ
มาครั้งนี้เราโชคดีที่ได้เห็นอาณาจักรดอกไม้สีหวานแววเคียงคู่กับภูเขาไฟฟูจิ
ที่ตั้งโดดเด่นเป็นฉากหลังให้อาณาจักรชิบะซากุระกลายเป็นดินแดนสวรรค์ที่เย้ายวนใจให้นักท่องเที่ยวทั่วโลก
โดยเฉพาะจีนเกาหลีใต้และไทย รวมถึงคนญี่ปุ่นเองมาชื่นชมความสวยงาม
ดีใจผมว่าดีใจที่โอกาสมาฟูจิไม่ได้เปิดให้เห็นทุกวัน วันที่เลือกมาอากาศดี
แล้วก็ไปเห็นฟูจีมันก็เป็นเหมือนกับครบอย่างหนึ่งที่มาญี่ปุ่นแล้วแหละครับ
เทศกาลดอกชิบะสกุระยังมีสินค้าที่ระลึก
นักท่องเที่ยวไทยที่ต้องการไปชมความสวยงามของดอกชิบะซากุระแบบนี้
สำหรับค่าเข้าชมเทศกาลดอกชิบะซากุระผู้ใหญ่จะเสีย หกร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท และ สองร้อยห้าสิบ เยน หรือประมาณ แปดสิบสาม บาทสำหรับเด็กค่ะ
สรัญญาคงอยู่ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน